เพื่อให้อธิบายภาพกันชัดเจนขึ้นนะครับ

ทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่ที่เนินนมสาว
วิธีการช่วยเหลือต่างนะครับ
วิธีการหรือว่าอุปสรรคต่าง
เดี๋ยวเราใช้ Immersive Graphic ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าจะนับตั้งแต่

ที่ทั้งหมดหายไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

แต่ยังติดอยู่ในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย
ก็สิบสองวันสิบสองคืนแล้ว
จากปากถ้ำมาถึงบริเวณเนินนมสาว

ก็ระยะทาง สี่จุดสาม กิโลเมตร

ตามปกติธรรมดาก็ดูเหมือนง่ายแล้วครับ

ที่มีความมืดความสลับซับซ้อน

มีน้ำท่วมขังทั้งลึกนะครับ

แต่มันก็เต็มไปด้วยความลำบากในการที่จะออกมา
ก่อนที่จะไปดูว่าทั้งหมดที่อยู่นะตอนนี้
กำลังมีวิธีการในการพาออกจากถ้ำอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวเราไปดูวันที่ค้นหากันก่อนนะครับ
วันที่เราหาเขาเจอคือแผนปฏิบัติการแรก

ค้นพบทั้งสิบสามคนเนี่ย
เจอเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ

สื่อต่างประเทศถึงกับพาดหัวข่าวว่า
เป็นปฏิหารใต้พิภพใต้ดินอย่างนี้เลยนะครับ
ย้อนกลับไปเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีของคืนวันนั้น
ทีมดำน้ำจากสมาคมกู้ภัยในถ้ำแห่งอังกฤษ
ไปเจอน้องที่บริเวณเนินนมสาวนะครับ
คือพวกเขาเนี่ยเป็นหน่วยล่วงหน้านะครับ
อยู่ในระหว่างปฏิบัติการเอาเชือกนำทางไปวาง
ตามจุดต่างที่ถ้ำนะครับ

ก็ทำไปเรื่อยจนไปถึงจุดเนินนมสาวนะฮะเนี่ย
เพื่อที่ชุดอื่นที่ตามมาจะได้ทำงาน

เขาก็เลยต้องโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้นะฮะ
แล้วไฟฉายที่ติดอยู่ที่ศีรษะก็สาดขึ้นไป
เห็นสิบสามชีวิตมองลงมาพอดี
จอนโวลันเทนหนึ่งในสองของนักดำน้ำชาวอังกฤษที่ไปเจอบอกว่า
ถ้ามันสั้นกว่านี้อีกแค่สิบห้าฟุต
เชือกเนี่ยยาวสี่เมตรห้าสิบนะฮะ

เขาก็จะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเหมือนกับทุกจุดที่เชือกหมด

ดำไปแล้วโผล่ขึ้นมาเจอพอดีนะครับ ถ้าโผล่ขึ้นมาแล้วไม่เจอเขาก็จะย้อนกลับนะฮะย้อนกลับไปที่โถงสามที่บริเวณจุดสามแยกที่เป็นฐานปฏิบัติการ
เพื่อเอาอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาทำใหม่
ซึ่งอาจต้องรออีกวันหนึ่งนะฮะ
ก็โชคดีที่เจอในวันนั้นนะครับ
ยืนยันว่าทั้งสิบสามชีวิตปลอดภัยนะครับ
ความแข็งแรงก็ขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละคน
แต่เรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยทุกคนถือว่า

เนี่ยนะฮะเรื่องของการค้นหานะครับคือในถ้ำเนี่ยท่านอาจจะนึกภาพไม่ออก นี่นะฮะมันแคบ ก็เป็นแบบนี้นะฮะบางจุดแล้วมีหินด้วยเงยขึ้นไปหน่อยนึงก็อันตราย
แล้วเชือกหมดก็โผล่ขึ้นมาแล้วเจอพอดี
เท่ากับว่าปฏิบัติการในการค้นหาเราสำเร็จแล้ว
ตอนนี้คือปฏิบัติการในการกู้ภัยครับท่านผู้ชมครับ
การกู้ภัยก็คือการนำทั้งสิบสามคนนั้นออกมาจากถ้ำให้ได้
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

แผนการหลักที่เรายึดอยู่ตั้งแต่วันแรกจนถึงณขณะนี้
นั่นคือการพาออกทางปากถ้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้ำหลวงหนูน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ถ้านับจากปากถ้ำมาถึงตรงจุดที่เรียกว่า
จุดเนินนมสาวที่ทั้งสิบสามคนอยู่เนี่ย สี่จุดสาม กิโลเมตร สี่จุดสาม กิโลเมตร
เป็น สี่จุดสาม กิโลเมตรที่เต็มไปด้วยความยากความสลับซับซ้อน

จุดก็น้ำท่วมน้ำท่วมลึกด้วย
จุดที่เป็นจุดวิกฤตที่สุดนะครับที่เจ้าหน้าที่บอกนะฮะ

ตรงจุดนี้มันจะมีอยู่ประมาณสิบห้าเมตรครับท่านผู้ชมครับ
อาจจะดูเหมือนน้อยแค่สิบห้าเมตรตรงนี้นะฮะ
แต่มันต้องดำลึกลงไปแล้วก็โผล่ขึ้นมานะครับ
แล้วน้ำตรงนี้สูงจนถึงเพดานถ้ำสูงประมาณห้าเมตรด้วยกัน
เพราะฉะนั้นหน่วยซิลที่ว่าเข้มแข็งฝึกมาอย่างดียังยาก
แล้วสิบสามคนที่ว่ายน้ำก็ไม่เป็นดำน้ำนี่ไม่ต้องพูดถึง
จะสามารถฝึกดำน้ำแล้วใช้อุปกรณ์แล้วจะฝ่าฟันออกมาได้หรือไม่
โดยเฉพาะจุดวิกฤตแบบนี้นะครับ
ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อยังต้องติดอยู่ที่จุดเนินนมสาวนะครับ
นั่นก็เลยทำให้เราจะต้องหาวิธีการที่จะทำให้มีการ ที่จะช่วยเหลือออกมานะครับ
ซึ่งในขณะนี้นะครับปฏิบัติการในการค้นพบแล้วก็จะต้องช่วยเหลือออกมา
เราก็จะต้องดูนะครับว่าการเดินทางนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
ซิลนั้นใช้เวลาเดินทางจากปากถ้ำเข้ามาที่จุดเนินนมสาวขาไปนะฮะ
ขาเดินทางเข้าไปเนี่ยหกชั่วโมงนะครับขาเดินทางกลับเนี่ยนะครับห้าชั่วโมง
ขาไปใช้เวลาเยอะกว่าเพราะว่าเวลาจุดที่เจอน้ำต้องไหว้ถวนน้ำ
แต่ขากลับเวลาจุดที่กลับมาแล้วเจอน้ำเนี่ยเป็นการไหว้ตามกระแสน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
เท่ากับว่าแต่ละครั้งที่จะไปที่จุดเนินนมสาวไปช่วยเหลือไปดูแลฟื้นฟูเยียวยา
ใช้เวลาไปกลับ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับณขณะนี้เมื่อทุกคนยังต้องอยู่ที่จุดเนินนมสาว
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่จะทำให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้สะดวก
พูดคุยกับผู้ที่อยู่ข้างนอกได้โดยเฉพาะพ่อแม่ญาติพี่น้อง
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับทั้ง สิบสาม คนด้วยนะครับ นั่นก็คือการที่จะต้องลากสายโทรศัพท์เข้าไปครับ
สายโทรศัพท์เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาลากจากฐานปฏิบัติการที่อยู่ตรงโถงสามนะครับ
ลากไปตรงจุดเนินนมสาวนะฮะไม่ใช่เพียงแค่เพื่อสิบสามคนเท่านั้น

ไม่อย่างนั้นจะสื่อสารอะไรกันต้องว่ายน้ำไปกลับไม่ไหวครับ
โทรศัพท์ที่นำไปติดตั้งตอนนี้ลากสายไปอยู่นะครับ
เป็นโทรศัพท์ของกองทัพบกนะฮะในยุคสมัยสงครามเวียดนามนะครับ
เป็นทั้งโทรศัพท์แล้วก็เครื่องสลับสาย
อาจจะเป็นเทคโนโลยีในยุคเก่านะครับในสมัยเก่า
แต่ว่าความชัดเจนเนี่ยดีมากสำหรับสภาพภายในถ้ำที่ลึก
แล้วก็เต็มไปด้วยจุดอับสัญญาณแบบนี้
วิธีการในการที่จะกู้ภัยน้องออกมาณขณะนี้ก็ยังคงเน้นอยู่นะครับ
นั่นก็คือการที่จะพาออกมาทางปากถ้ำนะครับ
ซึ่งการจะพาออกมาทางปากถ้ำถ้าเราไม่รอน้ำลดตามธรรมชาติ
เราก็ต้องสูบน้ำออกนะฮะน้ำเนี่ยมีท่วมขังอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับ
สูบน้ำออกด้วยข้างนอกก็มีการเจาะบาดานด้วย
ทำฝ่ายเพื่อเบี่ยงทางน้ำไม่ให้น้ำเข้ามาที่ถ้ำด้วย
เรามาดูกันหน่อยว่าระดับน้ำภายในถ้ำณปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ
เปรียบเทียบระหว่างช่วงเช้ากับช่วงค่ำช่วงเย็นวันนี้
ระดับน้ำที่มีการสูบกันอยู่ตลอดนะครับ

นี่คือวิธีการที่จะสู้กับน้ำสู้กับธรรมชาตินะครับ
แต่อีกวิธีการหนึ่งที่ทำควบคู่กันมาตลอดนะฮะ
นั่นก็คือการไปสำรวจด้านบนนะฮะ
สำรวจว่าจะมีปล่องมีโพรงอะไรหรือไม่
ในการที่จะสามารถลงมาแล้วก็เจอพวกเขาได้
จุดตรงเนินนมสาวที่ทั้งสิบสามคนอยู่ณขณะนี้เนี่ย
มีทีมที่ไปสำรวจปล่องด้านบนนะครับ
แล้วไปเจอปล่องหนึ่งวันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ

ชุดนี้เป็นชุดของทหารจากมณฑนทหารบกที่สามสิบเจ็ดนะครับ
แล้วก็ทางปพด้วยรวมทั้งนายธเนธวิรสิริ
นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
วันนี้ไปสำรวจเจอกันเจอปล่องหนึ่งอยู่ทางฝั่งทิศใต้
เชื่อว่าถ้าเจาะลงมาได้หรือว่าหาทางลงมาได้เนี่ย
น่าจะใกล้กับจุดเนินนมสาว
เผื่อจะพาทั้งหมดออกทางด้านนี้ก็ได้
ไม่ต้องดำน้ำฝ่าออกไปทางด้านหน้า

จุดนี้ที่เขาไปเจอกันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
โดยคุณธเนธนายกวศธให้ข้อมูลว่าทีมโรยตัว
โรยตัวลงไปประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
แล้วก็เดินต่อนะฮะไปเจอช่องที่มีกองหินลงมาขวางหล่นมาขวางทางอยู่
กล้องนี้มีความสามารถในการส่องสำรวจในพื้นที่แคบมาก
เพราะว่าปลายสายมีความยาวหกเมตร

สามารถปรับโฟกัสทิศทาง

แล้วก็ยังสามารถบันทึกภาพได้ทั้งวีดีโอแล้วก็ภาพนิ่ง
ทีมก็ส่องไปนะฮะส่องไปได้ในระยะทางประมาณเจ็ดเมตร
พบว่ามันมีทางไปต่อครับกล้องบอสโคปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
อกจากนี้ก็ยังทดลองนำหน้าไปแนบกับก้อนหินแถวนั้น
รู้สึกว่ามันมีลมเย็นฮะแล้วก็ยังลองจุดควันไฟ
ปรากฏว่าควันของทูบที่จุดเนี่ยมันถูกดูดผ่านซอกหินไปทางทิศเหนือ
หรือว่าทางปากถ้ำเข้าไปสำรวจเจอทางฝั่งทิศใต้นะฮะ
ฝั่งไปทางแยกสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางพัทยาบีช
ทางจุดเนินนมสาวเนี่ยทางฝั่งทิศใต้แต่ว่า ควันทูบเนี่ยมันลอยไปทางปากถ้ำ
คือทางทิศเหนือนะครับ ถ้าอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือ
เมื่อมีการสูบน้ำบริเวณปากถ้ำน้ำไหลไปทางปากถ้ำ
อากาศที่อยู่เหนือน้ำก็ต้องเคลื่อนตาม
แสดงให้เห็นว่าปล่องนี้มันมีทางที่จะไปต่อได้
ทีมนี้จึงใช้เครื่องมือสกัดหินที่ขวางทางออกนะครับ
ก็สกัดแล้วก็ทำให้มีความกว้างหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร
แล้วก็สูงประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบเซนติเมตร
เดี๋ยวต้องรอสำรวจเพิ่มเติมครับว่า
นี่จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะสามารถพาทั้งสิบสามชีวิต
ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้หรือไม่
เพราะว่าเขานางนอนนี่เป็นภูเขาที่สูงใหญ่
คือถ้าเราวัดจากจุดที่สูงที่สุดของเขาลูกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บริเวณผาช้างมูบนะครับอยู่ทางทิศใต้ของเขานะฮะ
ความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณแปดร้อยสามสิบเมตร
คือหลายคนมีคำถามว่าถ้าเจาะลงไปได้จริงเจอโพรงจริงเนี่ย

เราลองให้ดูครับว่ามันสูงขนาดไหน จุดที่สูงที่สุดคือผานี้ แปดร้อยสามสิบ เมตร ถ้าลงมาถึง ข้างล่างถ้ำ
สูงขนาดไหนก็คือตึกใบหยกสามตึกเอามาต่อเรียงกันครับ
เพราะว่าตึกใบหยกสองที่กรุงเทพเนี่ยมีความสูงสามร้อยสี่เมตร
นี่นะฮะถ้าเกิดว่าจะต้องนำขึ้นด้วยวิธีการนี้จริง
เพราะเราเจอทางจริงก็ต้องมาคิดกันต่อครับว่าจะเอาขึ้นด้วยวิธีไหน
ไม่ว่าจะขึ้นทางผนังถ้ำด้านบนหรือว่าดำน้ำออกไปทางปากถ้ำ
ล้วนแต่ต้องพิจารณาให้รอบครอบแล้วก็ตัดความเสี่ยงออกไปให้หมดที่สุดนะครับ
เพื่อให้ทุกคนปลอดภัยที่สุดในการที่จะเดินทางออกไป
ทางคุณธเนธบอกว่าจุดที่ไปเจอปล่องวันนี้ ถ้าเจาะลงไปได้เนี่ย
เชื่อว่าจะห่างจากจุดเนินนมสาวสักประมาณแปดร้อยเมตร
นั่นหมายความว่าถ้าลงไปถึงปุ๊บเราจะใกล้เขา
ใกล้เขาก็พาเขามาที่ตรงจุดที่จะขึ้นไปนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปได้น่าจะใกล้กว่าการจะดำน้ำออกทางปากถ้ำ

ทั้งหลายทั้งปวงก็คงต้องเอาไปพิจารณาแล้วก็ศึกษากันสำหรับศูนย์ปฏิบัติการที่กำลังทำงานกันอยู่ในขณะนี้นะครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้สำหรับสถานการณ์ในวันนี้ครับคุณเขียนมาสอน

ยังอยู่ที่จุดเนินนมสาวจะออกแบบไหนอย่างไร
ยังเป็นคำถามที่ทุกคนก็เฝ้ารอคำตอบอยู่ทุกวันครับ